เพราะสำนักงานสลากกินแบ่งเขาเตือนกันนะ
อย่าไปขายออนไลน์และบางคนเป็นมิจฉาชีพ

คือถ่ายใบสลากและลงขายทางออนไลน์ทั้ง
ทั้งที่สลากใบนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริง

แล้วก็กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

เขาตั้งโต๊ะยาวแถลงข่าวกันแบบนี้เลย
กรณีจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญา
ซึ่งได้ร่วมกันโฆษณาหลอกขายสลากินแบ่งรัฐบาล

แต่ไม่มีสลากินแบ่งรัฐบาลให้กับผู้ซื้อจริง

วิธีการเขาจะทำอย่างไรรู้ไหมคุณ
คือเหมือนถ่ายรูปใบสลากมาเต็มแผงเลยนะ

ลูกค้าที่ติดต่อผ่านทางออนไลน์
ก็บอกเออชอบใบนี้ใบนู้นใบนั้น

แพลตฟอร์มเองจะขอเก็บสลากใบนี้

เพื่อป้องกันความสูญหาย
ไม่ยอมส่งให้ลูกค้าแต่ลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วนะ

เพราะเชื่อว่าสลากใบนั้นไม่มีอยู่จริง
แล้วเขาก็จะเอาสลากนี้ไปขายกับคนอื่นต่อสิ

สมมุติคุณอริยาซื้อแล้วจองนี่แล้วจ่ายตังค์ไปแล้ว
แต่ทีนี้เขาก็ไปขายออนไลน์ไปขายต่ออันนี้

ซึ่งสลากนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริงคุณ
มิจฉาชีพอาจจะไปถ่ายจากแผงของคนอื่น

แล้วถ้าสมมุติเกิดดิฉัน ถูกอะก็ไม่ได้รางวัลครับ

คุณจะทวงถามสลากใบนั้นจากแพลตฟอร์ม

แล้วบอกว่าไม่มีสลากใบนี้ไม่มี

คุณก็ไม่สามารถมีใบสลากไปขึ้นเงินรางวัลได้

ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับตำรวจเลย
ในการที่จะต้องยื่นคำร้องขอหมายจับ
มิจฉาชีพดังกล่าวต่อสารอาญา
กระทั่งสารอาญาได้อนุมัติหมายจับบุคคลทั้งเก้าคนแล้วนะคุณนะ
กรรมการและโคศกคณะกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาล
ยังเปิดเผยอีกนะครับว่าจากการตรวจสอบหมายเลขสลาก
ที่เอามาแอบอ้างจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มต่าง

และผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากจำนวน ห้าร้อยสี่สิบหก ราย
ทีนี้ทำผิดแบบนี้ก็ต้องยกเลิกสัญญา
ยกเลิกสิทธิ์ในการลงทะเบียนซื้อจองล่วงหน้าสลาก
เป็นที่เรียบร้อยเพราะคุณทำผิดกฎนะครับ
ถ้าท่านจะซื้อท่านควรจะเรียกสลากใบมาอยู่ในมือท่าน
เพราะไม่อย่างนั้นท่านอาจจะถูกช่อโกง
ปฏิเสธการขึ้นเงินรางวัลหรือมีสลากอยู่ในมือ
โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นสลากรางวัลสูงนะครับ
ที่มีรางวัลหลักแสนหรือว่าหลักล้าน

ทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกบุญส่งจันทีศรี
มนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ยืนยันนะครับ
บอกว่ายังไม่มีการจำหน่ายสลากผ่านทางเว็บไซต์ด้วยวิธีใดก็ตามนะ
แล้วก็เตือนผู้ที่เปิดขายสลากผ่านทางเว็บไซต์
และมีการคิดค่าบริการเพิ่มทำให้เกิน แปดสิบ บาทนั้นนะครับ
มีความผิดตามพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มีโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
นี่คุณอริยาบอกว่าเห็นว่ามีแผงบางแผงเขาก็เลี่ยงโควิด
เขาก็เลยถ่ายแล้วก็ขายออนไลน์แบบนี้เหมือนกัน
คือเขาส่งในกรุ๊ปไลน์เขาก็จะมีบอกว่ามีตัวเลขไหนยังไง
เขาก็มีใบสลากให้จริงเหมือนกันส่งมาให้จริงเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นคนที่มีสลากจริง
แต่ว่าสำนักงานสลากบอกว่าขายแบบนี้จริงก็ผิดกฎอยู่ดี
อยากให้ขายตามแผงขายใบต่อใบเอาไปส่งให้ถึงมือเลย